ล่วงละเมิดทางเพศมีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นขึ้นมานะคะ
ก็คือสกสังกัดพักก้าวไกลไปโดนแจ้งความดำเนินคดี
ล่วงละเมิดทางเพศเยาวชนซึ่งเป็นกิจกรรมนักทำกิจกรรมทางการเมืองค่ะ
ซึ่งล่าสุดทางพักเก้าไกรก็ออกมายืนยันเรื่องนี้แล้วนะคะ
ว่าไม่ปกป้องสกคนดังกล่าวค่ะ
ดูข้อเท็จจริงในเบื้องต้นนะครับ ก็เชื่อว่านะครับ เป็นการกระทำที่มีมูลนะครับ
โดยพบข้อเท็จจริงเบื้องต้นก็คือว่า มีการ พากลุ่มผู้เสียหายเนี่ยนะครับ
ไป ที่เคหสถานนะครับแล้วก็มีการ ดื่มแอลกอฮอล์นะครับ
แล้วก็มีพฤติกรรมที่ เข้าข่ายการคุกคามทางเพศนะครับ
หากพบว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยครับเป็นข้อเท็จจริง โทษสูงสุดนะครับ
ก็คือการขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรค
นี่คือการ แถลงของนาย วิโรจน์ ลักขณา อดิศรในฐานะหัวหน้า คณะทำงาน ขับเคลื่อน นโยบาย กรุงเทพมหานค รนะคะกรณีที่ คุณอนุภาพเนี่ยถูก แจ้งความนะครับ ใน ข้อหานะครับที่ไปคุกคามทางเพศนะครับ
คือ แถลงยอมรับอะค่ะ กรณี ที่นาย อานุภาพทานทอง สมาชิก สภา กรุงเทพโดยผู้เสีย หายนี่เป็นผู้เยาว์ แต่เรา ยืนยัน ครับว่าเราจะ เข้าไปดูแลเรื่องนี้นะครับ
เขต สาทร ถูก แจ้งความดำเนินคดี ข้อหาล่วงละเมิด ทาง เพศบอก ทำจริง ให้ ผู้ เสียหาย เนี่ยนะครับ ได้รับ ได้ พูดคุยกับ ทางผู้
แล้วก็ย้ำว่าจากข้อมูลพบว่าคดีมีมูลและผู้เสียหายบางส่วนเป็นเยาวชนด้วยค่ะ
คุณวิโรธบอกว่าถ้าผิดจริงทางพักเตรียมพิจารณาโทษสูงสุดคือขับพ้นพัก
แล้วก็จะช่วยเหลือผู้เสียหายเต็มที่
คดีนี้เนี่ยทางคุณวิโรธเนี่ยทวิตแจ้งช่วงกลางดึกที่ผ่านมาว่า
ไปตรวจสอบข้อได้จริงที่สอนอทุ่งมหาเมฆ

ขณะที่ทีมงานเส้นได้วันนี้โพสต์เฟซบุ๊กแจ้งเหมือนกัน
บอกว่าเกิดเหตุจริงแล้วก็ไปช่วยเหลือผู้เสียหายแล้ว
เบื้องต้นมีสองคนอายุสิบหก
กับ สิบแปด เคยทำกิจกรรมการเมืองแล้วก็ร่วมกิจกรรมกับพรรคด้วย
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยไปทานอาหารในห้องพักของสกแล้วก็ถูกอนาจารย์
ขณะที่กำลังเดินเข้าห้องน้ำเนี่ยค่ะ
ล่าสุดในอนุภาพทานทองสกเขตสาธรจากพรรคก้าวไกล
ก็เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนรับทราบข้อกล่าวหานะคะนี่ค่ะ
แต่ว่าเบื้องต้นให้การปฏิเสธค่ะ
นายอนุภาพเนี่ยผู้สื่อข่าวบอกสงวนท่าทีนะคุณน้ำแข็ง
งวนท่าทีในการตอบข้อสักถามต่างของสื่อมวลชน

แต่ยอมรับว่ารู้จักกับคู่กรณีจริงค่ะ
ยังไม่ทราบรายละเอียดเลย เป็นเป็นน้องที่มาลงพื้นที่ด้วยกันครับผม อ๋อ ครับ มีการกินข้าวกันจริง เป็นทีมงานปกติครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เกินครับไม่ได้มีอะไรเกิน ครับผม ไม่ได้เกิน แต่
ทำไมเขาถึงมาแจ้งความวันนั้นเรามีการกินเหล้าไหม

ผมก็จะปรึกษาทางพักเรื่องนี้ครับ
ก็คุยกันว่ารายละเอียดเป็นยังไง ถึงขั้นเป็นยังไงแต่ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้มีทำไม่ได้มีแบบล่วงละเมิดทางเพศที่เกินเลย

หมายถึงว่าถ้าจริงตรงนี้เราก็ยินดีที่จะลาออกไหม
ผมผมคือคือถ้าถ้ามันทำอะไรผิดพลาดผมยินดีรับผิดชอบอยู่แล้ว
ขณะที่ทีมเส้นได้ค่ะนี่ทีมเส้นได้แถลงข่าวนี้ด้วย
นะคะออกมาบอกว่าเหตุการณ์นี้มีอาสาสมัครของเส้นได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
แล้วเขาบอกว่าอาสาสมัครเส้นได้เห็นพฤติการของผู้ก่อเหตุทั้งหมด
ผู้หญิงในที่เกิดเหตุมีอยู่คนนึงสวมชุดนักเรียนด้วย

เนี่ยค่ะ ขณะที่คดีนี้นะคะพนักงานสอบสวน
ส่งตัวผู้เสียหายไปตรวจร่างกาย
แล้วก็เตรียมสอบปากคำพร้อมสหวิชาชีพแล้วนะคะ
ส่วนพรรคก้าวไกลก็ยืนยันว่าจะให้ความช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียหายทุกด้านค่ะ